มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมค่ะ
รถเมย์เบรกแตกค่ะเป็นรถเมย์สายเก้าสิบสองไปเบรกแตก
แล้วเกิดอุบัติเหตุที่หน้าห้างตรงย่านบางกะปิ
มีคนบาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสายเก้าสิบสองเบรกแตก
แล้วไปชนเสาไฟฟ้าตรงหน้าห้างเลยค่ะ
ทีมกู้ชีพก็ไปช่วยเหลือมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบสี่คน
ต้องพาส่งโรงพยาบาลลาดพร้าวเลยค่ะ
คนขับกับกระเป๋ารถเมย์ไม่เป็นอะไรแต่ผู้โดยสารนะคะได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตัวรถเนี่ยชนเสาไฟฟ้าตรงหน้าป้ายรถเมย์หน้าห้าง
ก็เสียหายแล้วก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่ง
เป็นโตโยต้าสีขาวโดนสะเก็ดจากเสาไฟฟ้า
หล่นใส่กระจกหน้ารถแตกได้รับความเสียหายกันไปนะคะ
ตอนเช้าคนขับรถเมย์บอกว่า
เขาขับรถตามปกติจะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยรถมันแปลก
รู้ทีหลังว่ารถเบรกไม่อยู่
ก็เลยตัดสินใจหักแล้วไปชนเสาไฟฟ้า
คือต้องเอาเสา เอาเสาเบรกหักไปชนเสาไฟฟ้ารถมันถึงหยุด
แล้วก็หันมาดูแลผู้โดยสารแล้วก็ได้ตรวจสอบความเสียหาย
ก็พบว่ากระจกหน้ารถเนี่ยแตกหน้ารถฝั่งซ้ายยุบไฟแตก
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมานำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนราชพร้าวค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
เนี่ยค่ะก็บาดเจ็บมันไปสิบสี่คนด้วยกันนะคะ ครับ